กับน้องเรไลไลฟ์สดค่ะ

ล่าสุดเดินทางไปที่หลวงพ่อกลวยจังหวัดชายนาฏ

จะให้โชคได้ลาบมาได้
ล่าสุดน้องเรไรไปอีกรอบนึงค่ะ
นำเครื่องดื่มชูกำลังไปถวายหลวงพ่อเลย

และงานนี้นะคะก็ยกมือนะคะ

ก่อนจะเปิดฟ้าขวดเครื่องดื่มชูกำลัง

เลขใต้ฝาดิฉันเคยเปิดมาแล้ว

เลขใต้ฝาคือดูดีนะคะสองห้าหนึ่ง ก็ชัดอยู่
ใครตาไม่ดีนี่ตัวเลขเคลื่อนมาแล้วนะจ๊ะ

เป็นเลขใต้ฝาเครื่องดื่มจ้า

น้องเรลัยเลยขอเสี่ยงโชคนิดนึงก็แล้วกัน

เคยหยิบลูกปิงปองขึ้นมาเลย
เป็นหายสีทองนำโชคแบบนี้
หลายคนลุ้นเหลือเกินอุ้ยเลขอะไรอะ
ก่อนหน้านี้น้องเลไลเขาเคยให้โชคนะคะ
โชคจากหลวงพ่อกลวยมาแล้วด้วย
แล้วก็ตัวเลขที่เรารอคอยนั้นก็คือ

คุณผู้ชมค่ะนอกจากน้องเลไลแล้วไปดูนี่พี่สาวดิฉัน
พี่ดาวมายุรีคุณผู้ชมค่ะขอขึ้นเหนือนิดนึงก็ละกัน
ดูแต่งตัวเต็มมากสวยมากพี่ดาว
โอ้โหไปทำบุญต้องแบบว่าขนาดนี้เลยนะเออไปเชียงใหม่ก็ไปทำบุญกันนะคะ
ที่วัดพยากดอกดอนแก้วคุณโพธิญาณเป็นงานทำบุญวันเกิดของพระครูบามหาลาภค่ะ
ซึ่งพี่ดาวเองก็ได้โชว์ร้องเพลงถวายเสียงเพราะเอาไว้ด้วย
ท่ามกลางความเงียบสงบในโบสถ์นะเดี๋ยวเราจะให้ได้ฟังกัน
มันก้องกังวานมากคุณผู้ชม คนที่อยู่แนวหลังยังคอย ยังเฝ้าคอย คอยพี่นั้นคืน
เกิดเป็นชายไม่เสียหน้าที่ ขอจงอย่าหนี พี่อย่ากังวล มาก
เสียงใสยังกับระคังตีในโบสถ์อะ ฟังแล้วขนลุกขึ้นมาเลยนะคะ
รับรองว่ากลับไปงวดนี้พี่ดาวได้โชคแน่นอน
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีในโบสถ์แล้วพี่ดาวก็ได้ร่วมแจกของให้กับชาวบ้านในระแวกนั้นด้วยนะ
ก็มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องค่ะพี่ดาวเองบอกว่าอุ้ย
อิ่มบุญอิ่มใจเลยครั้งนี้มาทั้งทำบุญด้วย
จะได้โชคลาภกลับไปรวมถึงอิ่มอกอิ่มใจ
ได้เจอพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ด้วยนะคะ

ตัวลงตัวเลขหนูก็ไม่ได้หวังอะไร

ได้ เดี๋ยวรอดูเลยนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวให้ไลน์ไปถาม